อาจารย์ค่ะอาจารย์คิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ที่ ที่คุณชรและก็รายการช่องส่องผีควรจะแบบให้กระจ่างไปเลยเพื่อแบบจะได้ไม่ต้องมีข้อสงสัยอีกคืออะไรบ้างคะ
จะไปได้แปดล้านได้จะได้แปดแสนได้ไงใช่ไหม แหมอาจารย์สงสัยได้แต่เรา ก็ไม่รู้จนจนจนกว่าเขาจะให้ดู ใช่ไหมคะอ่าอืม อะอัน นี้ใช่ไหม ไม่ไม่ อ่าอัน นี้ใช่ไหม คืออันเนี้ยคุณต้องรีบออกมา ส่วน ส่วนกรณีคุณบ๊วยเนี่ยผมก็ไม่รู้ก็พูดอะไรไง อืม
หรือชื่อบริษัทก็แล้วแต่ในลักษณะของการซื้อของบริจาคเนี่ยนะคะคืออันนี้ต้องมีคำอธิบายไหม
ก็คือเอาเงินที่ควรจะเป็นเงินธุรกิจเนี่ยมัน เหมือนเงินผสมกันอะ
นึกออกไหมเอออะไรอย่างเงี้ยกรณีของคุณชรเนี่ย
ถ้าเงินสาธารณะมันควรจะไปอยู่ในบัญชีสาธารณะ
ถ้าเงินสาธารณะไม่ควรเอาเงินสาธารณะเนี่ยมาใช้ในเชิงบริษัท
เช่นสมมุติว่าเอาเงินบริจาคแล้วก็มาซื้อบูธโพสต์นะฮะ
แล้วก็เอาค่าบูธโพสต์เนี่ยมาหักบัญชีบริษัทเนี่ยมันไม่ได้ไง
อ่าแล้วในกรณีของช่องส่องผีนะคะถ้าเอ่อเขาสามารถที่จะบอกได้ว่าอ๋อ
จริงเขาก็มีนะก็มีข้อมูลออกมานะคะว่าไปทำบุญลักษณะไหนเท่าไหร่
อย่างไรบ้างเนี่ยนะคะคือก็ก็งั้นก็จบไหมอาจาร
ที่ผ่านมาเขาบอกมาทุกครั้งเลยไหมมีเขามีเขามีแต่แต่ถ้าสมมุติลงรายละเอียด
เอาทั้งหมดเนี่ยแทนว่าเยอะมากนะ อ่าทีนี้อีกหนึ่งเรื่องขอแปะไว้ที่ช่องส่องผี อ่า
เพราะเราไม่ทันแล้วนะคะอาจารย์กรณีเรื่องของการใช้กล้องแล้วก็แบบ
จับเป็นภาพคล้ายคล้ายภาพคนหรือเป็นผีอะไรเนี่ยผ่านกล้องเนี่ยอืม
อันนี้ต้องต้องอธิบายไหมหรือมันก็เป็นสไตล์รายการเขาไม่ต้องก็ได้
คนชอบก็ชอบไง เอ่อคือคืออันเนี้ยคือคุณจะทำรายการผีไง
ประสบความสำเร็จอ่าเพราะว่ารายการผีเนี่ยมันมีเยอะอ่า
และในทีวีก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำรายการผีประสบความสำเร็จ
คุณต้องเล่นเกมที่แบบเสี่ยงมากหรือทำเกมให้คนรู้สึก
คิด ห้าสิบห้าสิบหรือทำให้คนมีความเชื่อเนี่ยเชื่อไปเยอะ
เราก็เห็นใช่ไหมบางทีแบบเวลาคนสั่งทำคลิปอะเฮ้ย
มีเงาวันนี้มาอะไรทำนองเนี้ยเราจะเห็นใช่ไหมเหมือนเป็นผีเห็นไหม
พอตายแล้วลุกขึ้นมาบางคนว่าเฮ้ยไอ้ที่ลุกที่โดนรถชนตายลุกขึ้นไปเนี่ย
มันเป็นมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยอธิบายอะไรทำนองเนี้ยแต่อันนี้ก็คือ
ปล่อยให้คนคิดเอง คนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็บอกว่างมงาย
ก็แล้วแต่ ที่เราคุยกันมานะคะกับอาจารย์ธัญวัฒน์เนี่ยนะคะ
คือเนื่องจากอาจารย์ก็พอจะเห็นภาพว่ามันเกิดอะไรในช่วงปีสองปีนี้นะคะ
ก็เลยเอามาคุยอีกหนึ่งมุมว่าเราจะทำความเข้าใจลักษณะนี้อย่างไรได้บ้าง
แล้วก็มีกิจกรรมอยู่หลายแบบแต่ในส่วนของรายละเอียดเราไม่ทัน
นะคะการแถลงของเวทียังจบไม่ทันรายการตอนที่เราทำรายการสดอยู่นะคะ
แต่คุณผู้ชมจะได้ชมผ่านแน่กับทางไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ธัญวัฒน์ก่อนนะอาจารย์สวัสดีค่ะ